ครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศของประชาชนที่ไปเข้าชมนิทัศกาล
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ก็ที่บริเวณพระเมลุมาตรในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีประชาชนไปต่อแถวในการเข้าชมพระเมลุมาตรที่ท้องสนามหลวงกันอย่างเนืองแน่น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบการเข้าชมเพื่อความสะดวกและรวดเร็วให้กับประชาชนที่มาในวันนี้ครับ
วันนี้วันแรกของการเปิดนิทัศกาลงานพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
มีประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ
ที่มารอเข้าแถวเพื่อผ่านจุดคัดกรอง ห้า จุด ที่เปิดให้เข้าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
โดยประชาชนต้องแสดงบัตรประชาชนก่อนผ่านจุดคัดกรองต่างๆนะครับ
จากนั้นก็ไปเข้าแถวรับแผ่นพับรายละเอียดนิทัศกาลที่มีสามภาษา
ทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษพร้อมกับบัตรเข้าชม แล้วก็จะไปนั่งที่จุด เต็นท์จุดพักคอย
หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่มานำเข้าชมในพื้นที่ ในแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละรอบแต่ละรอบไปเพื่อความสะดวกรวดเร็ว
สำหรับนิทรรศการนะคะจะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะคุณผู้ชมคือนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบอกเล่าเรื่องราวผ่านงานภูมิทัศน์ได้แก่แปลงนาข้าวบ่อแก้มลิงบริเวณด้านทิศเหนือของมณฑลพิธีนะคะ
จะจัดแสดงบนพระที่นั่งทรงธรรมค่ะ
เบื้องต้นก็จะเปิดให้เข้าชมอย่างอิสระ
รอบละ ห้าพันห้าร้อย คนนะคะ
จำนวนประชาชนที่สามารถเข้าชมได้ต่อวันเนี่ย
วันละประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน คน
กำหนดเวลาเข้าชมรอบละหนึ่งชั่วโมง
ก็จะแบ่งเป็นให้ถ่ายภาพที่ระลึก
บริเวณถนนเส้นทางที่เป็นเส้นตรงกลาง

เพราะว่าจะเห็นภาพแปลงนาเลขเก้าไทย

ส่วนนี้จะใช้เวลา สิบห้า นาทีในการถ่ายภาพ
หลังจากนั้นก็ชมพื้นที่ด้านในของพระเมรุมาตร
และนิทัศกาล หก อาคารอย่างอิสระ
ซึ่งก่อนหมดเวลาเข้าชมสักห้านาที
จะมีสัญญาณแจ้งว่าหมดเวลาเข้าชม

เปิดให้รอบต่อไปเข้าชมได้นะคะ

ผู้ที่มาเข้าชมนี่บอกว่า
ตั้งใจมาชมความสง่างามของพระเมลุมาตรนะครับ
อยากมาเห็นเก้าอี้ทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จัดแสดงอยู่ในเทศกาลนะครับ
แล้วก็ดีใจภูมิใจมากที่ได้มาชมในวันนี้

ล้วนสง่างามดั่งสวงสวรรค์เลยนะครับ
แล้วก็จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ท่านใช้ทรงงาน ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับ